คุณผู้ชมช่วงสักประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
เกิดเหตุการณ์สองคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
ตามประกบยิงหนุ่มนักศึกษาวิศวะปีสี่
ของช่างกลปฐุมวันเสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ตำรวจคาดว่าปมแค้นมาจากสองเรื่อง
ตั้งประเด็นไว้สองเรื่องก็คือชู้สาวกับสางแค้นระหว่างสถาบัน
ที่เกิดเหตุตรงนี้ก็คือริมถนนอาคารพักอาศัยของพนักงาน
ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซอยเทิดไทยแปดสิบ
ก็คือแยกกำนันแม้นแขวงบางว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปพบศพผู้ตายชื่อว่านายนพัฒน์สุวรรณวีนากุล
อายุยี่สิบหกปีเป็นนักศึกษาชั้นปีสี่คณะวิศวกรรมไฟฟ้า
เทคโนโลยีช่างกลปฐุมวันสภาพศพตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ
คว่ำหน้าจมกองเลือดนะคะชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดกลางอกเลยนะคะ
แล้วก็จุดอื่นอีกหลายนัดด้วยกันค่ะ
สอบสวนนายสุพศตากสุนทรอายุห้าสิบสี่ปีเป็นรปภจุดเกิดเหตุให้การบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยเดินตรวจอาคารด้านในจู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองชุด
ก็เลยวิ่งออกมาดูพบว่านายนพัฒน์นอนสิ้นใจที่จุดเกิดเหตุแล้ว
แต่ไม่พบคนก่อเหตุนะคะ
ส่วนพ่อผู้ตายว่าไงพ่อผู้ตายชื่อว่านายสมชายบอกว่า
ลูกชายเป็นคนตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน
ช่วงปีก่อนก็เคยถูกทำร้ายร่างกายมาบ้าง
แต่ยืนยันว่าลูกไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับต่างสถาบันหรือเปล่า
ปกติลูกชายเป็นคนเงียบเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน
ทีนี้จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะทราบว่าผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยาน

ต้องเชิญพยานแวดล้อมเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อขยายผลต่อไปว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะครับ